ในขณะที่อุดรธานีครับมีคุณลุงคนหนึ่งลงไปเล่นน้ำคลายร้อน
ปรากฏว่าเจออีกทีคือกลายเป็นศพตัวแข็งแล้วนะฮะ
แล้วคือญาติญาติเขาบอกว่าไม่รู้ว่าอันนี้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะ
ในเรื่องของความเชื่อก่อนจะพบกลายเป็นศพเนี่ย
อีกาบินวนอยู่รอบบ้านเนี่ยประมาณวันหนึ่งแล้ว
นี่คือภาพบรรยากาศในจังหวะที่ครอบครัวร่วมกัน
ค้นหาร่างของลุงหวัดฮะนายประวัติอายุ หกสิบ ปี
คือเจ้าหน้าที่ก็ดำน้ำค้นหาด้วย
แต่ว่าในความเชื่อของทางครอบครัวจุดทูปปักลงกลางดินเลยฮะ
ขอพระแม่ธรณีเปิดทางขอให้เจอ
คือถ้าเป็นคนขอให้รอดแต่ถ้าตายให้เจอศพปรากฏว่าไม่นานฮะ
ไปแป๊บเดียวเจอร่างของลุงหวัดฮะ
เพราะว่าอะไรคือก่อนหน้านี้เนี่ยเมียลุงหวัดบอกว่า
หวัดน่าจะจมน้ำเพราะไปเจอถอดเสื้อถอดรองเท้าทิ้งไว้ริมสระ
ซึ่งสระค่อนข้างกว้างและลึกรองเท้าคู่นี้ครับของลุงหวัดฮะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง

ตอนนำขึ้นมานี่คือตัวแข็งแล้วนะครับ
ใส่กางเกงสีดำเสื้อไม่ได้ใส่
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ครับ
นี่คือสระน้ำในหมู่บ้านในพื้นที่ตัวเมืองอุดรธานีฮะ

วงจรปิดช่วงเช้าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะยี่สิบเอ็ด เมษา

นี่ลุงหวัดลูกศรสีเขียวชี้อยู่ตรงนั้น
ลุงหวัดเขานั่งอยู่เหมือนกับเป็นเพลิงพัก
นั่งดูรถแบ็คโฮที่มาไถปรับดินฮะ

นั่นคือรถแคคโฮที่วิ่งผ่านมาแล้วไถปรับดินอยู่
ลุงเขาก็นั่งดูเพลินไปแบบนี้ครับ
ประมาณเที่ยงวันตะวันตรงหัวครับ

เห็นว่าลุงหวัดเดินออกจากบ้านไปทางสระน้ำ

ล่าสุดคุณบอมอภิวัตนักข่าวไทยรัฐทีวี

คุณดูสิครับมันทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งลึก
ยาวประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตร กว้างประมาณ สิบ เมตร
แล้วก็จะมีกระท่อม แล้วก็ต้นไม้ใหญ่เหมือนกับเป็น จุดพักผ่อนค่ะ โอเค
นั่งมองอยู่ริมสระนี่เพลิงพักตรงจุดนี้ครับนี่นะฮะ
เอาไว้นั่งพักผ่อนแล้วก็มีรองเท้าของลุงหวัด
วางตั้งเอาไว้อยู่ด้วย ก่อนที่ลุงเขาจะลงสระ
ก็เป็นรองเท้าคู่นี้ที่เห็นไปในตอนแรกวันนี้ไปก็ยังเจอครับ
ร่างของลุงหวัดตั้งสวดอยู่ที่บ้านนี่นะฮะ
ล่าสุดคุณบอมได้คุยกับเมียของลุงหวัดป้าทองใหม่
ป้าเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ย
ตัวของป้าออกไปทำธุระที่บ้านญาติก็อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละครับ
ไปตอนเช้าจนกระทั่งบ่ายสองกลับมาบ้าน เอ๊ะลุงหวัดไปไหน
เดินหาทั่วบ้านก็ไม่เจอแต่ทีนี้ไปสะดุดตา
เอกใจเพราะว่าไปเจอห่อบุหรี่บวกกับเสื้อของลุงหวัด
เห็นแล้วรู้เลยนี่เสื้อลุงหวัดที่ใส่เมื่อเช้า
เสื้อถอดเอาไว้ที่บริเวณข้างเปรย์ริมสระ
ยังไม่พอรองเท้าก็ถอดเอาไว้ด้วย
ซองยาเส้นฮะในถุงสีชมพูนั่นนะครับ
เราต้องเบลอเอาไว้นะฮะแล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็มีรองเท้า
พอเห็นแบบนี้คิดว่าสงสัยลุงหวัดคงลงเล่นน้ำแหละ

จากนั้นโอ้นี่นานแล้วนะไม่เจอเนี่ยก็เลย
ไปตามญาติมาช่วยกันหาครับ
ใจเริ่มไม่ดีแล้วแต่ป้าก็ยังคิดว่าเออเดี๋ยวคงได้เจอแหละ
ถ้ายังอยู่ในสระก็คงต้องเจอ
เขาใช้วิธีถึงขั้นว่าไปเอาแหอวนลาก

เอาแหอวนลากจับแล้วก็ลากมาลากมา
เผื่อว่าถ้าเกิดว่าไปเจอวัตถุอะไรบางอย่างมันต้องติด
มันต้องมีสะดุดแต่ก็ไม่เจอครับ
หาแบบนี้ตั้งแต่บ่ายจนกระทั่งถึงสองทุ่ม
สุดท้ายแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วระหว่างนั้น
จุดทูปขอพระแม่ธรณีเปิดทาง
ป้าบอกเลยฮะถ้าหากว่าลุงเขายังอยู่

แต่ถ้าหากว่าเขาจมน้ำก็ขอให้หาศพเจอ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็มาค้นหาครับ
จุดทูปผ่านไปไม่นานเจอร่างของลุงหวัดจริงฮะ
ป้าทองใหม่บอกว่าลุงหวัดเขาเป็นคนแข็งแรงนะ
ไม่มีโรคประจำตัวและว่ายน้ำเก่งด้วย
ชอบไปจับปลาที่สระดังกล่าวนั่นแหละเป็นประจำ
ส่วนตัวของป้าคิดว่าสงสัยลุงเขาอาจจะช็อกหรือเปล่า
อากาศร้อนด้วยแล้วเกิดอาการช็อกหมดสติแล้วจมน้ำ

ป้าบอกแบบนี้ฮะ
จมแล้ว แม่ก็เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดเอิ้นลูกเอิ้นพี่น้องมาเบิ่งซอยบัดนี้เพิ่นก็เลยได้ลงงมซอยนั่นล่ะเราว่ายน้ำเก่งพร้อมเราก็อัน เราบ่เคยอันนั้นเราก็ลอยเล่นไปอยู่แม่แม่คิดว่าเราต้องมีกระโตกกระเตกอีหยังนี่ล่ะ
มันรับกันไม่ไหวเพราะว่ามันฮ้อน มันฮ้อนพวกแบบนี้เราลงไปเนี่ย มันก็เลยเป็นการ
ช็อกไปเลย เสียใจด้วยนะครับในขณะที่ลูกสะพ้ายของผู้ตายฮะบอกว่ามีลางบอกเหตุ
จะใช่ว่าลางไหมไม่แน่ใจแต่มีอีกาบินวนอยู่รอบบ้าน
ก่อนที่จะมารู้ข่าวร้ายว่าลุงหวัดนั้นจมน้ำตาย

ฝูงกาแต่ฝนก็แปลกใจว่ามันทำไมช่วงหลังมามันจะมาสองวัน
ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่พ่อจะเสียก็บินว่อนอยู่บริเวณบ้านตรงสระค่ะ
หกโมงกับทุ่มหนึ่งอะค่ะค่ะมืดตอนมืดนะคะ
ร้องร้องมันก็กล้าฝนก็ดูอยู่มันก็มาเป็นเหมือนเป็นฝูงก็ค่อนข้างเยอะ
ตอนนั้นก็แปลกใจอยู่อะค่ะแต่ว่าก็ไปถามผู้ใหญ่เพื่อนก็บอกว่า
มันมันเอามากินไก่อะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงไก่อยู่ด้านหลังอะค่ะ
ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการตายนะฮะแล้วก็ฝากเตือนว่าช่วงร้อนๆแบบนี้ลงเล่นน้ำให้ระมัดระวังด้วย
บางทีอุณหภูมิร่างกายปรับไม่ทันอาจจะช็อกหมดสติและอาจจะเสี่ยงจมน้ำได้ครับ